หลังจากที่สังคมออนไลน์มีการเผยแพร่คลิปของพฤติกรรมของกาดรักษาความปลอดภัยตลาดนัดชื่อดังย่านถนนศรีนครินทร์นะครับ
ที่เข้าไปคมขู่ทำร้ายวัยรุ่นหญิงที่เข้ามาเที่ยวชมที่ตลาดแห่งนี้
พร้อมกับมีการขู่ให้ลบคลิปทิ้งด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่ากรณีนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เขาบอกว่า เออ ให้เราอะไกล่เกลี่ยลบคลิปแล้วก็มีการข่มขู่เราให้เราลบคลิปอะไรอย่าง
คำบอกเล่าของเยาวชนหญิงวัย สิบหก ปี

ทีมข่าวฟังหลังถูกกาดของตลาดนัดรถไฟ ย่านถนนศรีนครินทร์ข่มขู่และให้ลบคลิปในโทรศัพท์มือถือ ที่บันทึกเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายร่างกาย และโต้เถียงกันไว้
เหตุเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เธอจึงนำเรื่องราวมาแชร์ในโลกโซเชียล
ล่าสุดวันนี้เธอตัดสินใจเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนประเวศ
เพราะยังรู้สึกหวาดกลัวกับคำข่มขู่ทั้งยังได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือ
ส่วนโทรศัพท์มือถือก็ได้รับความเสียหาย เพราะถูกกาดอารมณ์ร้อนตบจนร่วงกระแทกพื้น
เธอเล่าว่าวันเกิดเหตุเธอและเพื่อนรวม แปด คนไปเดินเที่ยวที่ตลาดนัดแห่งนี้ ก่อนที่จะมานั่งคุยกันที่หลังร้านขายน้ำ
แต่เจ้าของร้านบอกว่าบริเวณดังกล่าวนั่งไม่ได้จึงลุกออกมา
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เมื่อกาดเดินเข้ามาในกลุ่ม และถามด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่าเพื่อนของเธอด่าอะไร
ซึ่งเธอยืนยันกลับไปว่าไม่ได้ด่า จนเกิดปากเสียงกระทบกระทั่งกันขึ้น และตัดสินใจเดินหนีออกมาเพื่อยุติปัญหา
แต่แล้วกาดคนเดิมก็เดินตามมาจนถูกกาดทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พาตัวเรารวมตัวเราไปตรงที่จอดรถ
นับตัวเราบอกว่าพวกมึงตามกูมานี่

เพราะว่าเขาเดินตามเรามา
แล้วทีนี้เขาบอกว่า
ให้เราไก่เกลียลบคลิป
แล้วก็มีการข่มขู่เราให้เราลบคลิปอะไรอย่างนี้
เขาเป็นเหมือนตำรวจทหารอะไรอย่างนี้ เราเราก็เลยกลัว

แต่ไม่พบกาดที่ปรากฏในคลิป
พบเพียงกาดอีกหนึ่งคนที่อ้างว่า
ตัวเขาเองก็อยู่ในเหตุการณ์

เหตุการณ์เริ่มต้นจากกลุ่มวัยรุ่น
ไม่ปฏิบัติตามคำเตือนที่ประกาศเอาไว้
ทั้งการขึ้นไปนั่งบนเฟอร์นิเจอร์

และเชิญให้วัยรุ่นออกจากจุดดังกล่าว
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นออกไปนั่งคุยส่งเสียงดัง

แต่กลับถูกด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย

ตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด
ขณะที่พนักงานสอบสวนสนประเวศ

และข่มขู่ทำให้ตกใจกลัว
ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน